เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ
ผู้ชายสองคนที่เป็นสองพี่น้องที่ถูกทหารชุดปราบรามยาเสพติด
อุ้มไปเพราะว่าต้องสงสัยเกี่ยวกับคดียาเสพติด
แล้วก็ถูกซ้อมจนคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตอีกคนนึงบาดเจ็บสาหัส
ตามคำบอกเล่าของน้องชายนะฮะของคนที่บาดเจ็บสาหัส
ส่วนพี่ชายเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว ที่นครพนมนะครับ ใช่ค่ะ
คือพ่อกับแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าจะไม่เผาศพลูกชาย
กว่าจะมีความชัดเจนเรื่องการรับผิดชอบแล้วก็การเยียวยานะฮะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วตอนนี้ได้รับการยืนยันจากทางทหารต้นสังกัด
ของชุดที่มาอุ้มเขาไปแล้วก็ทำร้ายเขาแล้วนะครับว่าจะรับผิดชอบจะเยียวยาให้
ใช่ค่ะ วันนี้ทางพ่อกับแม่ของนายยุทธนาซ้ายซาวัยสามสิบสามปีที่เสียชีวิต
ก็เลยตัดสินใจชาปนกิจศพลูกชายแล้วนะฮะโดยวันนี้นะครับ
ได้นำศพของนายยุทธนาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
นำศพออกจากบ้านพัก ที่บ้านยางคำตะบนอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
มาช่วยกัน ในการเคลื่อนย้ายลงศพ
ยังชาปนสถานของหมู่บ้าน แล้วก็มีพิธีสวดศพเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นก็เป็นพิธีชาปนกิจศพ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็มีทางทหารที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับ
นายนิวัฒน์ซ้ายซา ผู้เป็นพ่อก็ ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เกี่ยวกับการที่ต้องสูญเสียลูกชายคนโตไป
แล้วก็มีลูกชายคนเล็กนะฮะที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
วันนี้มีพันเอกบุญสินภาคกลางรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
ในฐานะรักษาการแทนผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในการชาปนกิจศพของนายยุทธนาพร้อมกับมอบเงินให้กับครอบครัวผู้ตายเบื้องต้นในการช่วยเหลือเนี่ย

คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้คุยกับพ่อของนายยุทธนานะครับ
พ่อบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่ได้บอกไปว่าทางครอบครัวจะยังไม่เผาศพลูกชายนะ
กว่าจะได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับทางคดีความและเรื่องการช่วยเหลือเยียวยานะครับ
ทางต้นสังกัดของทหารชุดที่ก่อเหตุได้มาที่บ้าน แล้วก็มาพูดคุยรายละเอียดด้วยแล้ว นะครับ
โดยมีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเป็นคนกลางในการเจรจาให้
ในการเจรจากันเมื่อวานนี้ทางต้นสังกัดของทหารชุดที่ก่อเหตุ
ยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเงินเยียวยา
แต่ยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างนะฮะทั้งเรื่องเงินเยียวยาแล้วก็เรื่องการจัดการงานศพนะครับ
เงินเยียวยาเนี่ยทางครอบครัวของนายยุทธนาที่เสียชีวิต
แล้วก็น้องชายคือนายนัทพงศ์ที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยเขาเรียกร้องไปห้าล้านบาท
ทางต้นสังกัดของทหารชุดก่อเหตุชุดนี้นะครับ
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปพิจารณาก่อนนะฮะแต่ก็ได้ลงบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้แล้วว่า
จะนำเงินมามอบให้ในวันที่สามสิบเมษายนนี้นะครับ
แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะเยียวยาเท่าไหร่อะไรยังไง
แต่สามสิบเมษายนนี้จะนำมามอบให้ ทางครอบครัวของนายยุทธนาที่เสียชีวิต
ก็พอใจกับการตกลงนะฮะ คือ ที่พอใจเนี่ยทางคุณพ่อบอกว่า
ไม่ได้พอใจว่าจะมารับผิดชอบเป็นตัวเงินตัวเลขเท่าไหร่กี่แสนกี่ล้าน
เพราะมันเทียบกับชีวิตลูกชายเขาไม่ได้มันเทียบกับการเจ็บสาหัสของลูกชายอีกคนหนึ่งของเขาไม่ได้
แต่ที่พอใจและยอมเผาศพลูกชายคนโตในวันนี้ก็เพราะว่าเขามายืนยันว่าเขาจะรับผิดชอบและให้ความเป็นธรรม
เมษายนนี้จะมารับผิดชอบเรื่องการเยียวยาให้โดยทางครอบครัวไม่ได้สนใจเลยว่าจะเท่าไหร่อะไรยังไง
แค่อยากให้ลูกชายไปสู่สุขติแค่นั้นเอง
จากการพูดคุยตกลงกันก็ เขาก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการ จัดงาน รับผิดชอบทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ก็รับเป็นที่พอใจ
เขาได้บอกจำนวนเงินเยียวยาที่เขาจะมอบให้เราไหมครับ ครับ
ยังไม่ยังไม่ได้บอกครับ คือเขารับผิดเขาจะรับผิดชอบเฉพาะ ใน การจัดงานศพในครั้งนี้
ใช้จ่ายไปเท่าไหร่เขาให้ลงเป็นรายละเอียดแล้วให้เขาเขาก็รับผิดชอบทุกอย่าง
ครับมันก็ ไปตามยถากรรมนะครับ ตามยถากรรมของคนแก่ๆลูกอีกคนก็ ป่วย
สิ้นหวังแล้ว ไม่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนทำให้
แม่ของนายยุทธนาก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้
เรื่องเงินเยียวยาว่าทางทหารเนี่ยเขาจะช่วยเหลือเยียวยาเท่าไหร่นะครับ
ส่วนเรื่องทางคดี ก็ปล่อยให้
เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีกับทหารชุดที่ทำร้ายลูก
ตอนนี้ก็หวังแค่ว่าจะได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็หวังว่าหัวหน้าของทหารชุดที่มาทำร้ายลูกเนี่ย
จะทำตามที่รับปากกับครอบครัวไว้
ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวเลขเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้
คือตัวเลขเท่าไหร่ยังไม่รู้
แต่แต่ทำไม ทางครอบครัวเราถึงเหมือนว่าเหมือนว่าตอบตกลงเขาในเมื่อเราเรายังไม่รู้ ตอบตกลงเพราะว่าอยากจะให้ลูกเขา
ไป สู่สุขติเขาแล้วเขาหลายวันแล้วค่ะ คิดถึงลูกก็อยากให้เขาไปค่ะ
ในขณะที่พันเอกบุญสินภาคกลางรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
ในฐานะรักษาการแทนผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เฉียงเหนือตอนบน บอกว่าตอนนี้
กำลังอยู่ในระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทหาร
ชุดที่ไปจับสองพี่น้องมาแล้วก็ไปทำร้ายเขานะครับ
เพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติดหรือไม่
ตามคำกล่าวอ้างของทางน้องชายของคนที่เขาเสียชีวิต
ที่เขาก็บาดเจ็บสาหัสนะครับหากพบว่ามีความผิดจริง
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับทหารทุกนายอย่างแน่นอน
ขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ตามที่รับปากไว้อย่างแน่นอน
คดีนี้พ่อกับแม่ของนายยุทธนาที่เสียชีวิต
แล้วก็นายนัทพงศ์ที่บาดเจ็บสาหัส
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพธาตุพนมนะครับ
ทหารชุดปราบรามยาเสพติดเนี่ยมาอุ้มตัวลูกชายเขาสองคน
กระท่อมท้ายนาเพื่อเอาไปสอบสวนเรื่องการค้ายาเสพติด

ที่ลูกชายคนโตจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
ตอนกลางดึกในสภาพเสียชีวิต ค่ะ
แล้วเย็นอีกวันหนึ่งถึงไปพาน้องชายอีกที่ถูกจับไปพร้อมกันเนี่ย
ออกมาจากจุดที่เป็น ฐานของทหารในวัดได้
ในสภาพถูกซ้อมจนสมัครสบอม
บาดเจ็บสาหัสซี่โครงหักไปสองซี่

แล้วทางทหารเขาก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
แต่ว่าชุดที่อุ้มสองพี่น้องไปเนี่ย
บอกว่าไม่ได้ทำร้าย
เพียงแต่ว่าตอนที่ไปเจอผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดเนี่ยมีการวิ่งหนี

พอนำตัวไปที่ฐาน พี่ชายคนโตที่เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ดีก็ตอนนั้นก็เหมือนกับปวดหลังปวดท้องตัวงอ
เอายาให้กินแล้วก็พาไปโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิต
แต่ผลการชนะสูตรเบื้องต้นก็คือมีสภาพสมองบวม แล้วก็มีการฟกช้ำภายในด้วยแล้วก็ตามตัวก็มีรอยฟกช้ำด้วยสำหรับคนพี่ที่เสียชีวิตตำรวจก็บอก ครับ
ผู้อื่นจนถึงแก่ความตายทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็ต้องแจ้งข้อหาทหารชุดปรับปรามยาเสพติดชุดนี้นะคะ